เป็นประเทศที่ตั้งชื่อพายุลูกนี้เอง
แล้วก็พายุลูกนี้ก็ถือว่าจะมีบทบาทต่อสถานการณ์ลมหนาว
แต่สถานการณ์ฝนในช่วงวันสองวันนี้ต่อเมืองไทยของเรา
ล่าสุดตอนนี้ก็จอดบริเวณปากอ่าวตังเกียร์แล้วนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีทิศทางที่

เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นไต้ฝุ่นระดับหนึ่งนะครับ
ตอนนี้อ่อนกำลังลงแล้วเป็นโซนร้อน
และหลังจากนี้เป็นต้นไปน่าจับตาเลย
เราจะได้เจอการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศกัน
เข้าสู่หน้าหนาวกันรับลมหนาวกัน
เป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวติดตาม

เรานี่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาพอากาศที่ชัดเจน
แต่ก่อนอื่นย้อนสักนิดคุณ

เกิดอะไรขึ้นถึงฝนตกหนักขนาดนั้น

เรามีการจำลองอิเมอร์ซีฟขึ้นมา
บอกว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ซึ่งในวันนั้นเองสิ่งที่เราได้เจอกัน

ของจากทั้งตอนบนเองจากตอนล่างเอง
ปะทะกันตรงกลางกรุงเทพมหานครพอดี
ข้างบนเขาก็เอาลมหนาวมานะครับ
มาดันกลุ่มฝนจากบริเวณทางตอนบน
เลื่อนต่ำลงมาอยู่แนวร่องฝนบริเวณตอนกลางประเทศนะครับ
ในขณะที่การก่อตัวของพายุขนุน

เขาก็มีการดูดเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้

อบเอากลุ่มฝนจากบริเวณอ่าวเบงกอครับ
เคลื่อนที่เพื่อที่จะไปฝั่งแปซิฟิก
มากองอยู่รวมกันบริเวณตอนกลางประเทศไทย
จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดปริมาณน้ำฝน

ฝนตกมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่
นะครับแล้วก็ตกต่อเนื่องไปจนถึงเวลาประมาณตีห้าของวันที่ สิบสี่
สรุปแล้วก็รวมประมาณหกชั่วโมง
ปริมาณน้ำฝนที่เทลงมาวัดสูงสุดได้ที่สองร้อยสิบสี่มิลลิเมตร

ซึ่งก็ถือว่าเป็นปริมาณที่เยอะที่สุดในรอบ สามสิบ ปีทีเดียว
นี่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้เกิดฝนตก
แล้วก็ทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายจุดหลายพื้นที่
ในช่วงเช้าวันเสาร์ที่เราเจอกัน
นอกจากนี้เองช่วงระยะเวลาดังกล่าว
ก็มีลักษณะของน้ำทะเลเข้ามาหนุน
จึงทำให้การระบายน้ำค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ช้ากว่าเดิม
ฝนตกหนักตกนานเจอร่องฝนเข้าไปอีก
ดังนั้นนี่เองครับเป็นสิ่งที่อาจจะต้อง
เตรียมรับมือกันหน่อยในระยะนี้ยังคงมีโอกาสเจออยู่
แต่ว่าถ้าหากเจอฝนตกหนักแบบ

เพราะว่าตอนนี้เองความชื้นเองรวมไปถึงฝนที่อยู่ในบริเวณอ่าวเบงกอเอง
ก็มีไม่มากเหมือนช่วงก่อนหน้านี้
ที่ทำให้เกิดฝนตกในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แต่ว่าทีนี้หนึ่งปัจจัยหนึ่งอย่างที่หลายคนตั้งข้อสงสัย
แล้วก็จับตามองก็คือพายุขนุนเองครับ
จะพบว่าตอนนี้เองครับจุดตรงนี้คือ
บริเวณที่พายุขนุนนั้นเคลื่อนตัวขึ้นมานะครับบริเวณอ่าวตังเกีย
ตอนนี้จะสังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆนั้นไม่ได้หนาแน่นหนาตา
เหมือนช่วงวันสองวันที่ผ่านมา
การที่สลายลงแบบนี้เพราะว่าตอนนี้มีมวลอากาศเย็น
ค่อยแผลลงมาทำให้พายุลูกนี้
มีการลดความรุนแรงลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ฝนตอนนี้ก็มีตกแถวบริเวณจังหวัดน่านจังหวัดเชียงรายเท่านั้น
กลุ่มฝนตอนนี้จากการดึงดูดของกระแสลมของพายุ
ก็จะมีการดูดเข้าไปสู่จุดศูนย์กลาง
เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นแนวปะทะนะครับ

อากาศเย็นจะเคลื่อนที่จากบริเวณทางตอนบนนะครับ
จากบริเวณฝั่งประเทศจีนตะวันตก
เคลื่อนที่มาฝั่งตะวันออกไม่สามารถลงทะเลได้

แบบนี้เองครับจึงเป็นกำแพงสำคัญเลยทีเดียวที่
ทำให้ลมหนาวก่อนหน้านี้เขาก็จะไหลลงทะเลไปเรื่อย
ตอนนี้นะครับมีการบังคับให้ลงมาตรงบริเวณพื้นที่อีสานของเรา
จึงเป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้ตอนนี้ลมหนาวที่ค่อนข้างแรง

สลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
จากความหนาวเย็นก็จะเบี่ยงทำให้ทิศทางของพายุเนี่ยนะครับ
ลงมาสู่บริเวณทางทิศตะวันออกของภาคอีสานของเรา
คาดการณ์ว่าจะไปอยู่แถวบริเวณทางฝั่งตะวันออกของ อุบลราชธานี

สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจากลมหนาวที่แรง

ก็จะทำให้บริเวณตอนกลางประเทศ
ซึ่งเป็นแนวร่องฝนมีลักษณะท้องฟ้าอึมครึมครึม
ฝนอาจจะตกปล่อยได้บางจุดบางพื้นที่
แต่ว่าบางจุดบริเวณที่ใกล้กับทะเลอาจจะมีฝนตก

ใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวก็ระวังกันหน่อย
ดังนั้นภาพรวมวันนี้ฝนจะค่อยตกจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็ค่อยไล่ลงมาในบริเวณพื้นที่
เหนือตอนล่างภาคอีสานตอนบน
ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่าง
ในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็น
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ติดตามสถานการณ์ฟ้าฝนด้วย
โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครช่วงเย็นวันนี้อาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้
ก็เป็นฝนจากการที่พายุนั้นสลายตัว

ปล่อยปริมาณฝนที่ถูกดูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ปล่อยลงมา
ดังนั้นก็เพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนน
แล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยนะครับ

ดาวเสาเราจะเห็นชัดที่สุดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในจับตาเตือนภัยนะครับ

กับอุณหภูมิสภาพอากาศในแต่ละเมืองใหญ่ทั่วโลกของเรา

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ